คนที่โพสต์คลิปเนี่ยก็คือจ่าเอกสุภกฤษโพแก้วนะครับเป็นทหารสังกัดหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่ง
จ่าเอกสุภกฤษบอกว่าวันนั้นเห็นน้องเขาร้องไห้หนักมาก
นะครับก็เลยเอาโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายคลิปเอาไว้
ซึ่งปกติเวลาอยู่ตามที่เกณฑ์ทหารต่างเนี่ย

หรือมีอะไรที่แบบดูแล้วน่าสนใจ

คนถ่ายคลิปคนนี้เขาบอกว่าจริงก็มีหลายคลิปนะคะ
มีคลิปตลกคลิปแบบโฮเฮอะไรอย่างนี้

เพราะโอ้โหร้องไห้จนเป็นลมอะไรแบบนี้

เกี่ยวกับการถ่ายคลิปแล้วก็โพสต์นะครับ

ร้องไห้แบบร้องไห้หนักมากเลย

ดูแล้วก็เลยควักโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายไว้
ก็คือเป็นเป็นบรรยากาศ แต่ว่ามัน

น้องเขาร้องอาการคือหนัก

เข้าไปสอบถามว่า
มันเป็นยังไงมีอะไรหรือเปล่า

แล้วก็ขาดคนดูแล

แล้วก็มีทั้งก็มีอันนี้มา

ก็สนุกทั่วๆไปนะครับ เนี่ยค่ะ

ถึงขั้นที่วางมือถือที่ถ่าย